ครั้งนี้นะคะทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาได้มอบเครื่องวิเคราะห์จอประสาทตา

ให้กับโรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อต้องการให้ประชาชนเข้าถึงการรักษา

การเจ็บป่วยด้วยโรคตาที่เพิ่มสูงขึ้น
จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย
วกกับความรู้ความสามารถของแพทย์เฉพาะทาง
เกี่ยวกับโรคตาเป็นสิ่งที่สำคัญ
เพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างรวดเร็ว

โรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญ

โดยมีศูนย์จักษุและต้อกระจก
ไว้บริการผู้ป่วยโดยเฉพาะ
และยังมีหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่
ให้บริการประชาชนฟรีในทุกสัปดาห์
เนื่องจากต้อกระจกเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้ผู้ป่วยตาบอดมากที่สุด
ปัจจุบันที่เยอะที่สุดที่เป็นสาเหตุตาบอดนะครับ

อันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องของต้อกระจกนะครับ
ต้อกระจกเป็นสาเหตุตาบอดประมาณสัก ห้า

มีสาเหตุจากตัวต้อกระจก ห้าสิบ กว่าคนนะครับ

ต้อหินนี่สักประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
นะฮะสาเหตุอันที่สามก็คือสาเหตุจากจอประสาทตา

เศรษฐศาสตร์ก็คือเรื่องของ

สุดท้ายก็เป็นความพิการแต่กำเนิด
โรงพยาบาลบ้านแพ้วรักษาผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคตา

เนื่องจากมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย

จึงรักษาผู้ป่วยได้มากขึ้น

จึงมอบเครื่องวิเคราะห์จอประสาทตา

และได้รับการรักษาอย่างดีที่สุด
ที่ผ่านมานี่นะครับทางกองสลากนะครับ

เป็นตัวเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องสแกนเลเซอร์

ตัวนี้เป็นตัวที่ทันสมัยที่สุดเลยนะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ทำให้เรากลายเป็นโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
มีเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่โดดเด่นมากนะครับ
เพราะตัวเครื่องมือตัวนี้จะสามารถช่วยสแกน
ชั้นจอประสาทตาของผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคจอประสาทตานะครับ
ทำให้ปัญหาสแกนได้ไว แล้วก็สามารถวินิจฉัยโรคได้ไวขึ้น

รวมถึงเครื่องตัวนี้ สามารถทำให้ผู้ป่วยไม่ต้อง
ไม่ต้องไปจ้องไฟนานมากเพราะว่าเครื่องมันเร็วมากนะครับ
เป็นเครื่องที่ทันสมัยอันดับต้นๆของประเทศทีเดียวนะครับ
ปัจจุบันมีคนไข้เข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก
ทางโรงพยาบาลจึงกำลังจะสร้างโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วขึ้น
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการด้านตาโดยเฉพาะ
ขณะนี้กำลังระดมเงินจากการบริจาคเพื่อสร้างอาคาร
สร้างโอกาสให้ผู้ป่วยโรคตาไม่ต้องสูญเสียการมองเห็นอีกต่อไป
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน